เรื่องนี้นะคะคือมีน้องนักเรียนคนหนึ่งนะคะที่อยู่จังหวัดลบบุรีค่ะ
ได้ใบเตือนจากโรงเรียนมาว่าน้องกระทำความผิด
ทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง

แรงตอนแรกน้องก็งงว่าเอ๊ะมันคือเรื่องอะไร
เขาบอกว่าต้นเหตุเกิดจากภาพนี้ค่ะพี่อุ๋ย
คือน้องใส่ชุดลักษณะคล้ายกับชุดแต่งงาน

น้องโดนใบเตือนเลยว่าทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง

คิดว่าไปแต่งงานจริงอย่างนี้เหรอ

คือน้องลงโปรโมทร้านให้กับพี่
โปรโมทร้านให้กับพี่สาวอะค่ะ

แล้วก็เหมือนกับลงรีวิวคล้ายโปรโมทแต่งหน้า

ที่จับแต่งหน้าใส่ชุดเจ้าสาว
ทางโรงเรียนเข้าใจผิดว่าแต่งงาน

คือทางผู้โพสต์ก็เลยเขียนข้อความบอกว่า
ถ้าเป็นนางแบบของที่ร้านแล้วผิดกฎระเบียบของโรงเรียนก็ขอโทษด้วยจ้า

น้องยังไม่ได้แต่งจ้าน้องเป็นนางแบบ
และอีกอย่างก็เป็นน้องสาวที่ร้านเองกินข้าวหม้อเดียวกัน
ชาวเน็ตก็เลยตั้งข้อสงสัยขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าอืม

การที่เขาไปโปรโมทร้านให้กับพี่นี่

มันมีเหตุผลเพียงพอที่จะสั่งลงโทษน้องแล้วเหรอ
ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องหน่อย

หนึ่งในหนึ่งในคนที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องคือใครรู้ไหมคะ

รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์

คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ในนั้นก็เขียนว่าทางโรงเรียนเข้าใจผิดเองว่าแต่งงาน
แล้วแบบนี้จะอ้างว่านักเรียนกระทำผิดระเบียบของโรงเรียนได้ยังไง
บ่ายวันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนของน้อง

แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าผอไม่อนุญาต

แล้วก็เลยโทรคุยกับน้องที่เป็นคนโพสต์
คือน้องหมีบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
คือที่ผ่านมาร้านก็จะมีการโพสต์รีวิวเป็นประจำอยู่แล้ว
ภาพนี้คือภาพที่ถ่ายน้องสาวตั้งแต่สิบมกราคมที่ผ่านมา
แต่มีคนแคปภาพนี้ไปให้ฝ่ายปกครองของโรงเรียนดู
แล้วก็กลายเป็นเรื่องเข้าใจว่าน้องแต่งงาน

แล้วน้องก็ถูกออกใบพิจารณาโทษ
แต่ว่าบทลงโทษเนี่ยยังมาไม่ถึงยังไม่มี

ก็เลยตัดสินใจโพสต์ขอโทษทางโรงเรียน

ที่จะทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง เรื่องเกิดจากความเข้าใจผิดกันทางโรงเรียนนะครับกับ กับนักเรียนนะครับกับนักเรียนก็คือน้องของผมเนี่ยแหละครับ ก็คือว่าทางร้าน
ก็จะมีการโพสต์นางแบบอยู่เป็นประจำการถ่ายแบบชุดเจ้าสาวอยู่เป็นประจำครับ

น้องอิงถ่ายแบบชุดเจ้าสาวครับ
คิดว่ามีการแต่งงานกับเด็กคนนี้เกิดขึ้น
แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่

ไม่มีเจตนาที่จะทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยครับ เบื้องต้นเห็นบอกว่าตอนช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานะคะ มีครูของโรงเรียนเนี่ยเดินทางไปพูดคุยกับน้องหมีน้องหมีก็คือเจ้าของร้านWedding Studio เนี่ยอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกัน แต่นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางคนก็ถามกันว่าแล้วถ้าน้องเขาแต่งงานจริงๆนี่คือเสื่อมเสียชื่อเสียงของโรงเรียนเหรอ ครั บ คือผมว่าอย่างน้อยต้องเรียกเด็กมาถามก่อนนะ คือไม่ใช่ว่าเอ้าส่งภาพมาแล้วก็ออกใบเตือนเขา อืม